มาดูความคืบหน้าคดีที่น้องตวงข้าวเด็กหญิงวัยสี่ขวบถูกสุนัขของเพื่อนบ้านรุมกัดจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เพื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับเจ้าของสุนัข
ฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งมีโทษหนักถึงขั้นจำคุกสิบปีนะครับ

ญาติรวมทั้งเพื่อนบ้านเดินทางไปให้กำลังใจ
ครอบครัวน้องตวงข้าววัยสี่ขวบ
ที่ถูกสุนัขของเพื่อนบ้านรุมกัดจนเสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง

วันนี้ได้นำสมุดมาวาดรูปน้องสาว
แต่เป็นภาพเด็กผู้ชายยืนร้องไห้ข้างโรงศพ
โดยมีเด็กผู้หญิงนอนอยู่ด้านใน
สร้างความสะลดใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
ขณะที่นางดารณีเพชรสอนยายของน้องตวงข้าวบอกว่า

แต่เจ้าของบ้านบอกว่าไม่มีใครอยู่
และเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ที่เห็นสภาพหลานเป็นแบบนั้น
จิตใจเหรอคะ จิตใจก็
มันมันรับไม่ได้ค่ะที่เห็นหลาน
มันแย่มากค่ะแย่จริง
คุณยายวิ่งออกไปคุณหลานนิ่งแล้วค่ะ

ว่าร้องตะโกนเรียกยายยายก็ไม่ตอบ
แต่พอพอวิ่งออกไปก็เห็นหลานนอนจมกองเลือดแล้วค่ะ

เคยเตือนหลานหลายครั้งว่าอย่าเข้าไป
และที่ผ่านมาก็ได้ปิดประตูหลังบ้าน

แต่หลานสาวเปิดประตูออกไปปั่นจักรยานเล่น

แต่เขาก็เคยเตือนหลานว่าอย่าไปบ้านอย่าไปบ้านป้าตาย
อย่าไปบ่อยนะหมาจะกัด
เพราะว่าหมาดุหลานก็ไม่เชื่อค่ะ
ก็เราพูดไปเขาก็ไม่เชื่อแล้วเนอะ
เราไม่ห้ามจริงห้ามเด็ดขาดไงคะ
ห้ามเด็ดขาดก็ต้องปิดประตูเลยไม่ให้ออกไป

พอลูกกลับจากบ้านก็ต้องเปิดยากอีก
เราก็ต้องวิ่งเปิดวิ่งออกค่ะ
เพราะหลานก็เปิดประตูเองได้
วันนี้เมื่อวันที่เกิดเหตุยายก็ปิดไว้เหมือนกัน

น้องเปิดเองได้

ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจโทเอกพลเพชรนอก
รองผู้กำกับการฝ่าย สอบสวนส พบ้านเข้าก็คือในบ้านมีมี

ได้แจ้งให้นายปิยนัทแดงสร้อยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เจ้าของสุนัขมารับทราบข้อหาควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้าย

จนเป็นเหตุให้เด็กหญิงวัยสี่ขวบเสียชีวิตแล้ว
โดยเจ้าของสุนัขอาจมีโทษจำคุกไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน

และขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานแม่เด็ก

ดำเนินคดีฐานกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วย

ถือว่าเป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้

ตำรวจได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่า

เรื่องนี้ต้องดูที่เจตนาของกฎหมายเป็นสำคัญ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน